มาดูกันต่อกับสาวคนนี้แล้วก็หนุ่มคนนี้

คุณนิววงศกรแล้วก็มัมพลอยเชอร์มานค่ะคุณผู้ชม

เพราะว่าเขาเล่นละครเรื่องที่คุณพลอยเชอร์มานเมื่อวานเนี่ย

เรื่องสุดท้ายเขาจะรับละครเรื่องนี้เรื่องสุดท้าย
ด้วยความสนิทสนมนะคะเขาก็โพสต์ภาพให้กำลังใจกันค่ะ
เขาโพสต์ภาพนะคะก็บอกว่าเนี่ยเอออย่างงอแงเลยเนี่ย
งอแงสองคนกับกล้องฟิล์มของน้องพลอย
ซึ่งนะคะจะบอกว่าจริงแล้วทั้งคู่ในละครเลิฟซีนเยอะมาก
แต่น้องนาวก็ไม่ว่านะคะรวมไปถึงช่วงนี้คุณนิววงศกรเนี่ย
ซีนแบบแน่นจริงทั้งสายปานทั้งเจนนิดเนี่ยที่เมื่อวานมาออฟฟิศเรา
คุณผู้ชมแฟนไม่ว่านะคะซึ่งนะคะก็ส่วนหนึ่งแล้วก็คือไว้วางใจกัน
แล้วก็มีอีกภาพหนึ่งนะคะที่โซเชียลแชร์เยอะมากภาพนี้เดี๋ยวให้ดูนะคะ
คุณเนียวเนี่ยลงไอจีค่ะเห็นไหมคะสายตา เดี๋ยวเดี๋ยวสายตาของน้องนาว
เออคือเหลือบดูว่าเล่นโทรศัพท์คุยกับใครอยู่หรือเปล่าอะไรอย่างนี้

แคปชั่นบอกว่าฮันแน่โชคดีที่พี่ไม่มีความลับใจไม่ถึงอย่าเลื่อนดูนะ
เออตอนแรกคุณผู้ชมนึกว่าแกล้งหยอกขำๆไปไปมาโอ้งานเข้าต้องเปลี่ยนฟิล์มนะ

ให้เห็นชัด เพราะว่ากลัวระแวงนิดนึง
กลัวว่าแบบถ้าน้องนาวมองแล้วเหมือนมืดมีความลับแน่เลย
คุณนาวไม่ว่าเหรอคะ
คุยกันแล้วครับคุยกันแล้วครับว่าผมจะเดินทางสายนี้ครับ

แบบจังหวะผมดูของเขาเขาดูของผมแต่จังหวะที่

เขารู้รู้จังหวะกันดีอยู่แล้วรู้ด้วยว่ารหัสอะไรรู้

แต่คุณผู้ชมค่ะเราเห็นภาพภาพนี้เป็นภาพที่เหมือน
มัมพลอยเนี่ยเขาบอกว่าเขาจะรับผลงานละคร

เป็นเรื่องสุดท้ายในชีวิตการแสดงละครแล้ว
เพราะว่าเขาก็อยู่ในวงการมายาวนานใช่ไหม

ว่าพี่พลอยเขามีฝีไม้ลายมือทางการแสดงที่แบบเหนือชั้นมากนะคะ

เมนต์ให้กำลังใจกันเพียบเลยแต่ก็อย่าเพิ่งคิดว่ามัมพลอยของเรานี้จะลาวงการนะคะ
เพราะว่าเธอบอกว่าถึงแม้ว่าจะลาจากงานละคร

ในเส้นทางอื่นอย่างเช่นงานหนังเอ่ยจอเงินอย่างเงี้ยรวมไปถึงงานพิธีกรก็รับนะคะ
ประโยคนี้แหละค่ะแฟนก็เลย ถอนหายใจใจชื้นกันไปก็
ได้แต่รอลุ้นนะนะรอลุ้นว่าจะมีบทบาทใหม่ต่างของมัมออกมาให้เราได้เห็นกันหรือเปล่าอะเนาะเนี่ย
ไฮไลท์ให้ดูเลยพอยังไม่ได้ไปไหนนะคะยังเปิดรับโอกาสใหม่อยู่
พิธีกรเอ่ยหนังเอยถ้ามีโอกาสเนี่ยก็อาจจะได้เจอกัน
ค่ะแต่ถ้ามาเป็นพิธีกรครั้งแรกเลยนะ
ใช่ก็ไม่เคยเห็นในบทบาทของพิธีกรเหมือนกันลองดูนะ
แต่ว่าเราก็แอบไปส่องเห็นคอมเมนต์จากเพื่อนซีก็คือคุณหญิงรัฐา
เขาบอกทิ้งท้ายเอาไว้แบบนี้ว่าปีหน้าเจอกันยาว
แต่ละครเรื่องนี้เรื่องสุดท้ายนะคนก็ตั้งข้อสงสัยว่า
สองสาวเขาจะมีโปรเจกต์อะไรพิเศษมาเซอร์ไพรส์แฟนหรือเปล่าคะพี่แจ๊กกะลีน
เพราะเขามีการติดแฮสแท็กด้วยเห็นไหม
เชอถาเฮ้ย

แล้วเนี่ยพลอยก็ตอบเหมือนกันแล้วก็หลายๆคนก็อยากรู้เหมือนกันว่า

หรือว่าจะมาเต้นไหมซิงเกิ้ลใหม่หรือยังไง
เออนั่นน่ะสิแต่เอาอย่างนี้ไม่ว่าจะเป็นบทบาทไหน
ไม่ใช่แค่แฟนที่อยากดูนะพี่แจ๊กกะลีน
แจ๊กกะลินแอบไปถามหน่อยได้ไหมหนูก็อยากรู้เหมือนกัน
เดี๋ยวถ้าเจอตัวจะถามให้นะคะแต่ว่าแน่นอนถ้าคู่นี้มาเจอกันนะ

เชื่อฉันสิ ไม่อยาก
ไม่อยากจะเดาว่าจะออกมาในรูปแบบไหนเหมือนกันนะ
แต่รอติดตามแล้วกันว่าเขาจะมากันในรูปแบบไหน
แต่น่าจะมีผลงานร่วมกันชัวร์
รอดูนะคะว่าจะแซ่บขนาดไหนค่ะ